เหตุการณ์นี้แม่ค้าขายผักในตลาดอ่างทอง
ภาวะเลยแล้วก็ตอนนี้จิตตกอยู่นะฮะ

โดนคนแปลกหน้าเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ซ้อนกันมา
เอาน้ำโครนมาสาด

คุณผู้ชมไปดูภาพวงจรปิดกันก่อนนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะนี่สองคนนั่งอยู่ภายในร้าน
อาจจะเห็นไกลว่ามีมอเตอร์ไซค์ขับผ่านมา

วิ่งมานะไม่ได้ลักษณะสาดเลยนะคุณนะ

เป็นถังสี่เหลี่ยมนะฮะโยนใส่ทั้งถังเลยนะครับ
แม่ค้าร้านขายผักที่สวมเสื้อสีชมพู

แผงผักในตลาดอ่างทองอำเภอเมืองอ่างทอง

เพราะว่าอยู่มีผู้ชายรูปร่างผอมสูง
อายุน่าจะสักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เนี่ยนะฮะ

ในมือถือกระติกสีฟ้า
แล้วก็ตอนแรกนึกว่าใส่น้ำอะไรธรรมดานะ
พอโยนมาทั้งหมดเนี่ยโอ้โหไอ้สิ่งที่มันเลอะเปลือเปื้อนตัว
ก็คือโครนและน่าจะเป็นโครนจากน้ำเน่าด้วยคุณ

ที่คนก่อเหตุจะวิ่งหนีขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
หลังเกิดเหตุแม่ค้าผู้เสียหาย
ไปดูกล้องวงจรปิดของตลาด

มอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินฮะแล้วก็ใช้กระดาษเนี่ย
ปิดแผ่นป้ายทะเบียนหลังเอาไว้
คนขี่สวมเสื้อแขนยาวสีน้ำเงินนะครับ
มีฮูตคลุมหัวปิดบังใบหน้า

ส่วนคนซ้อนซึ่งเป็นคนก่อเหตุเนี่ยนะฮะ
เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวสวมหมวกกันน็อก

แล้วก็ในมือในตักก็หอบกระติกสีฟ้านี่แหละครับ

หลังจากนั้นก็มาขี่วนเวียนในตลาด

พอเจอตัวว่าแม่ค้านั่งอยู่ในร้านเนี่ย
ก็ลงไปโยนไปทั้งถังแบบนี้นะครับ
ตอนนี้แม่ค้าไปแจ้งความไว้แล้วที่สพเมืองอ่างทองนะครับ
ล่าสุดคนขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามอบตัวแล้ว
โดยบอกว่ามีปัญหาส่วนตัวกับแม่ค้าคนนี้

แต่ตัวของคนซ้อนซึ่งเป็นคนก่อเหตุเนี่ย

สาดโครนแล้วครั้งนี้กลัวจะโดนทำอย่างอื่นอีกนะครับ
ส่วนลูกสาวตอนนี้ก็ไม่กล้าไปโรงเรียน

กลุ่มผู้ก่อเหตุอ้างว่าเกี่ยวกับเรื่องของการขายผัก
เธอก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องขายผักกับใครนะ

เป็นแม่ค้าขายผักหนูก็เดือดร้อน
เพราะว่าหนูต้องหากินต้องออกมาขายของทุกวัน
แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าคนสาดคือใคร

วอนสื่อหรือว่า
ใครก็แล้วแต่คือช่วยช่วยช่วยหน่อยช่วยตามคดีนี้หน่อย
เพราะว่ามันกลางตลาดกลางตลาดแล้วกับเด็กกับผู้หญิง
เราก็ไม่รู้ว่าเกิดเกิดขึ้นอะไรอะไรยังไง
ก็ต้องรอให้ตำรวจทำงานเต็มที่นะครับ

หน้าวันนี้เองทีมข่าวของเราก็ไปที่แผงผักตลาดอ่างทอง

เพราะว่าตัวผู้เสียหายที่โดนสาดโครนไม่กล้ามาขายของ
แต่ว่าแม่ของผู้เสียหายเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ
บอกว่าครอบครัวแล้วก็ลูกสาวเธอรวมถึงหลานเนี่ย
ยังคงภาวะอยู่นะหลังจากโดนสาดโครนสาดน้ำเน่าใส่นะครับ
ก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่ก็ต้องออกมาทำมาหากิน
แม่บอกแบบนี้ตัวแม่เองก็ต้องออกมาค้าขายนะครับ
โดยขับรถไปรับผักตามสวนแล้วมาขายที่แผง
แต่ขายแบบหวาดระแวงไงคุณ
ภาวะตลอด นะฮะ